ทำร้ายลูกอีกแล้วนะฮะกรณีที่พ่อแม่นะครับ
ทำร้ายลูกในไส้สามขวบ ทำได้ยังไงอะนะฮะ นอกจากทุบตีแล้วเอาบุหรี่จี้ ค่ะ ค่ะ
เด็กสามขวบตำรวจจับได้แล้วครับคุณผู้ชม
หลังจากเพจดังนะครับแชร์ภาพนี้ฮะโอ้ลูกเอ้ย นะฮะเป็นเด็กผู้หญิงนะ
อายุสามขวบพ่อแม่แท้ทำร้ายร่างกายทั้งทุบทั้งตี
ใช้บุหรี่จี้จนน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเอาตัวน้องเนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับแล้วก็หนีกันไป
คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เป็นญาติของน้องครับแต่ก็ไม่ได้สนิทกันมาก
คือเด็กได้รับบาดเจ็บนะฮะเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
มีศักดิ์เป็นหลานของเธอหลานสาวของเธอแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า
พ่อของเด็กเพิ่งออกจากคุกมาขณะที่อาการของน้องตอนนี้
เยื่อหุ้มสมองอักเสบครับตามร่างกายมีรอยแผลนะฮะ
แล้วก็บอกพี่กัดว่าเหตุเกิดที่ตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
พูดคุยกับพ่อของน้องนะครับแล้วก็ยืนยันหนักแน่นบอกว่า
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกสาวนะพร้อมทั้งบอกกับบอกว่า
หัวอกคนเป็นพ่อไม่มีทางทำร้ายลูกสาวอย่างแน่นอน
เราไปฟังเสียงตอนนั้นหน่อยฮะ ค่ะ เจอข่าวอย่างเงี้ยเจอกระแสอย่างเงี้ยแล้วว่ายังไงบ้างคะทางญาติทางนู้นเขาออกมา
แล้วตอนนั้นเขาไม่ได้บอกเหรอคะว่าลูกสาวเราถูกใครตี

แปลว่าเรายืนยันใช่ไหมพ่อว่าเราไม่ได้ทำ
คือพิสูจน์ได้เลยว่าเราไม่ได้ทำร้ายลูก
พิสูจน์ได้เลยครับผม
ล่าสุดตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีครับ
นำตัวนายเอนะฮะอายุสามสิบหกปี

พ่อแม่แท้ของน้องสามขวบเนี่ย

มาสอบสวนหลังจากตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
เข้าจับได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุพรรณบุรีนั่นแหละครับ
ก่อนหน้านี้นะครับตำรวจโทรหาพ่อของเด็กนะครับ
ซึ่งพ่อก็รับสายแล้วก็บอกว่าอยู่กรุงเทพไม่ได้กลับสุพรรณนะครับ
ปฏิเสธบอกไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่ลูกสาวนั้นถูกทำร้ายฮะ
ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องต้นพ่อกับแม่ของเด็กยังให้การปฏิเสธครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องรอผลการสอบสวนจากสหวิชาชีพเพื่อแจ้งข้อหาต่อไปครับ